ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวรุ่นใหญ่
วัยห้าสิบสามปีนะคะพี่ดี้ชนานาจำได้ไหม

ตอนห้าสิบสามก็ยังหุ่นอย่างนั้น
แถมยังเป็นคุณแม่ลูกสองอีกด้วยนะคะ

ยังอายเลยเห็นแบบนี้นะเห็นได้จากไหนน่ะ

เล่นโยคะนะคะล่าสุดนี้

เพราะว่าเธอโพสต์ภาพตัวเองเนี่ย
สวมชุดบิกินี่สีดำชุดนี้

ขณะกำลังเล่นโยคะอยู่ริมสระว่ายน้ำ

เหล่าชาวเน็ตได้ท่วมท้นเลยทีเดียว

รูปร่างดีมากจริงเนาะ
ไม่รู้ว่าแบบเคล็ดลับอะไรมากมาย

โพสต์บ่อยก็คือการออกกำลังกาย

ถูด้วยสิเป็นแบบนี้ด้วยทีเถอะ

ง่ายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
นะคะ ใช่แล้วค่ะก็ต้องมีความสุขจากภายใน

มีจิตใจที่แจ่มใสแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันไปด้วยช่วงนี้